มีพ่อหนุ่มคนหนึ่งคลุ้มคลั่งเผาบ้านตัวเอง
เผาเสร็จไม่พอถือมีดมาทำร้ายผู้หญิง
แต่สุดท้ายจบลงยังไงไปดูฮะ
โอ้โหเหตุการณ์มันชุลมุนวุ่นวายมาก

ถือมีดมาแทงผู้หญิงชื่อนายป๋อง

คนแถวนั้นอันนี้ต้องขออภัยนะ

แล้วคนแถวนั้นมาช่วยกันกระทืบเลย
เนี่ยเขาก็คงทนไม่ได้ใช่ไหมมาทำร้ายร่างกายคนหนึ่งเขาแบบนี้

เอางี้ละกันไปดูกันหน่อยว่าทำไมทำไมถึงทำแบบนี้นะครับ
เรื่องของเรื่องในช่วงเวลานั้นเนี่ยเห็นไหมมีรถดับเพลิงมา
เพราะว่าป๋องเนี่ยคนก่อเหตุเนี่ย

จุดไฟเผาร้านคอมพิวเตอร์แจมไอทีคอมพิวเตอร์ก็เป็นร้านของตัวเองค่ะคุณผู้ชม
เลขที่หนึ่งหนึ่งสองทับสามเทศบาลหนึ่งตำบลเมืองแกลงอำเภอเมืองแกลงจังหวัดระยองเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเขาก็กำลังดับไฟอยู่เนี่ยแต่อยู่ดีดี
ก็เกิดเหตุตามที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่เลย
มันเป็นคนละเรื่องแต่มันคือเกิดพร้อมกัน

ผู้ชายถือมีดเนี่ยมาไล่แทงผู้หญิง
ซึ่งเป็นเจ้าของร้านอุมาพรสังขพันธ์

คือเขาไม่ได้รู้เรื่องเลยนะเนี่ยช่วงเวลานี้
อยู่ป๋องมาเฉยป๋องแทงจึ๊กเท่านั้นแหละ
ผู้หญิงคนนั้นเขาฮึดสู้ครับคุณชิสา

สักพักไอ้ช่วงที่ชุลมุนเราไม่เห็น
เห็นอีกทีคือผู้หญิงคนนั้นลากป๋องมาแล้ว
ป๋องมามาสิป๋องมา

แม่ไม่รู้ยังไงนะคุณผู้ชมนะ
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบพาไปส่งโรงพยาบาลแกลง
เพราะว่าตัวผู้หญิงเองก็บาดเจ็บสาหัสนะคะ

นางอุมาพรภูลสนองอายุสี่สิบห้าปีแล้วนะ
ใช่เป็นเจ้าของร้านสังขพันธ์ที่ถูกแทงครับ
เจ้าหน้าที่รีบส่งพาไปโรงพยาบาลแกลง

แล้วในคนนี้ในป๋องเนี่ยค่ะเป็นไง

ใช่มันน่าจะมาจากช่วงที่ชุลมุน
ชาวบ้านเขาร่วมกันสามัคคีสามัคคีบาธา
โอ้โหเนี่ยคุณอาวุธดูค่ะ
นี่ครับนี่คืออาวุธที่ใช้ก่อเหตุครับ
แล้วมีผ้าสามสีผูกอีกต่างหาก
แต่ว่าท้ายที่สุดนะเจ้าหน้าที่ก็พาส่งโรงพยาบาล

ช่วงเกิดเหตุชาวบ้านบอกอยู่กันหลายสิบคนเลยนะ
แต่ทุกคนก็ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เกิดอะไรขึ้นบ้างไปฟังชาวบ้านหน่อยค่ะ มีการแบบว่าที่ว่าแหกปาก
เสียงร้องลั่นอะมาแล้วเมื่อสองสามวันที่ผ่านมาค่ะ อ๋อเมื่อเช้านี้ประมาณเจ็ดโมงนะคะขายของอยู่ที่ร้านแล้วก็ได้ยิน ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างคะ
เสียงเขาทุบของในบ้านทุบทุบอะไรของเขาหมดเลยนั่นแหละแล้วทีนี้สักพักนึงอะก็เห็นควันขึ้นข้างบนนะคะ
แล้วทีนี้สักพักหนึ่งคนข้างบ้านก็เลยโทรแจ้ง ดับเพลิง
แล้วทีนี้เขาก็ช่วยกันงัดช่วยกัน ดับไฟแต่ว่ามันงัดไม่ได้ แล้วทีนี้พักใหญ่ๆอะค่ะ เห็นร้านสังกพันธ์ของเจ๊เป๊กมันมีของร่วงลงมาแล้วสักพักหนึ่งอะตัวคนอะก็ลงมาด้วยแล้วถือมีด แล้วพวกเขาก็วิ่งไล่หนูกับเจ๊เป๊กร้านเจ้าของร้านค่ะมาถึงร้านซักรีด แล้วก็เจ๊เป๊กเขาโดนแทงข้างหลัง ค่ะ แล้วตำรวจเขาก็ช่วยกันจับไว้ได้กับพวก ดับเพลิง โอ้สงสารคนที่โด
นแทงมากนะขอให้ปลอดภัยนะ เรื่องนี้นะครับร้อยตำรวจโทมานพแดงมณีร้อยเวรสภ. นั่นสิค่ะ
ลงรับเรื่องแล้วนะครับเบื้องต้นอยู่ระหว่างการสอบสวน
พื่อหาสาเหตุว่าเพราะอะไรป๋องป๋องถึงได้คุ้มคลั่งขนาดนี้
แล้วเดี๋ยวจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดด้วยครับ นะป๋องก่อเหตุทั้ง วางเพลิง แล้วก็มีการทำร้ายร่างกายด้วย น่าจะโดนไม่น้อยนะ ใช่ ครับ